คุณผู้ชมฮะจากเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จ่าเบิร์ตนะครับ
จ่าตำรวจหน่วยสวาทไปยิงนักท่องเที่ยวในสถานบันเทิงที่จังหวัดตรัง
เมื่อวานมีการปิดล้อมเมืองเพื่อจะจับกลุ่มจ่าเบิร์ตให้ได้
เพราะจ่าเบิร์ตหลังก่อเหตุแล้วก็ไปขโมยปืนแล้วก็เสื้อเกราะหลวงออกมาแล้วก็หลบหนีนะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมฮะ
จ่าสิบตำรวจชุติพลนาคแก้วหรือว่าจ่าเบิร์ต
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพบ้านหนองเอื้องจังหวัดตรัง
และเป็นเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรังหรือว่าตำรวจหน่วยสวาท

ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรังนะฮะ

หลังก่อเหตุใช้ปืนยิงนายจิตกรคงจันทร์หรือว่านายขาวอายุสามสิบสองปี
จ่อยิงจนเสียชีวิตในผับดังกลางเมือง
และยังมีคนเจ็บอีกสองคนนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้น ยี่สิบห้า ตุลาคมตีหนึ่งสิบห้านาทีนะครับ
เพราะว่าตอนเกิดเหตุนะคุณนะมันมีคลิปออกมาจากนักเที่ยว
ที่อยู่ในสถานบันเทิงนะคุณ ค่ะ
ต้องหมอบหลบกันอยู่ใต้โต๊ะเลยใช่
เพราะว่าเกิดเหตุยิงกันตายภายในสถานบันเทิงนะฮะ
ทีนี้ครับนอกจากการมอบตัวแล้วนะฮะ
ขโมยไปจากหน่วยมามอบให้กับผู้บังคับบัญชาด้วยนะครับ
แล้วก็มีเสื้อยืดสีดำกางเกงยีนขายาวมามอบให้ด้วยนะฮะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
เจ้าหน้าที่นำตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียด
เบิร์ตมีสีหน้าเคร่งเครียดและอยู่ในสภาพอิดโรย
พฤติการในเบื้องต้นนะฮะหลังก่อเหตุคือจ่าเบิร์ตเนี่ย
ก็เข้าไปขโมยอาวุธจากหน่วยหน่วยสวาสตร์นี่แหละครับ
แล้วก็เดินเท้าหลบหนีเข้าไปหลบซ่อนอยู่ภายในป่ารกทึบ
ใกล้สนามบินตรังซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม
กับกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรัง
แล้วก็ห้องทำงานของหน่วยสวาสตร์ห่างไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรกว่า
ก่อนที่จะทนแรงกดดันไม่ไหวเพราะเมื่อวานโอ้โห
เจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยสวาสตร์เอ่ยนะฮะหรือว่ากองบังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดตรังระดมกำลังเลยนะในการปิดล้อมตรงหน่วยนี้
แล้วก็ไปปิดล้อมบ้านญาติบ้านเพื่อนที่คาดว่าจ่าเบิร์ตจะไป
สุดท้ายนะฮะจ่าเบิร์ตบอกว่าทนแรงกดดันไม่ไหว
เพราะตำรวจปิดล้อมโดยรอบรอบเมือง
ประกอบกับช่วงกลางคืนที่ผ่านมามีฝนตกครับ
เบิร์ตตัดสินใจติดต่อขอมอบตัวโดยนัดพบกันที่บ้านร้าง
พื้นที่หมู่สิบซอยเห็ดแครงที่ตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองตรัง
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหกโมงครึ่ง
ขณะนี้มีการคุมตัวจ่าเบิร์ตไปสอบปากคำอย่างละเอียด

ว่าจะมีการแถลงข่าวในช่วงบ่ายวันนี้
โดยพลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวล
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าจะเป็นผู้แถลงข่าวด้วยตนเองนะครับ
สำหรับจ่าเบิร์ตเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดตรัง
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่า
แล้วก็พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไปในที่ในทางสาธารณะ
เมื่อวานมีการเผยแพร่คลิปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะคือคลิปที่ออกมามันอาจจะมืดนิดนึงคุณผู้ชม
เพราะว่าจริงแล้วในผับนี้เขามีกล้องวงจรปิดสิบหกตัว
ไอ้กล้องวงจรปิดเจ้าหน้าที่เขาเอาไปตรวจสอบไง
ส่วนคลิปที่มีการแชร์กันคือนักเที่ยวก็ถ่ายคลิปกันเอง
ที่นักเที่ยวต้องหลบอยู่ใต้โต๊ะกันเลย

ถือว่าปิดคดีได้ในการที่จับกลุ่มจ่าเบิร์ตนะฮะ
ตำรวจหน่วยสวาที่ก่อเหตุอุกอาจในครั้งนี้นะครับ